ดูท่าว่าเรื่องราวดราม่าระหว่างแม่โบแวนด้า
และอาน้ำอ้อยสอนมนตราอดีตผู้จัดการส่วนตัวของปทฤษฎีเนี่ย

ซึ่งทางด้านแม่โบแวนด้าเองตอนนี้ยังไม่ได้ออกมาให้คำตอบ
หรือว่าออกมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะคะ
มีเพียงข้อความผ่านทางอินสตาแกรมขอโทษหากทำให้ใครผิดหวังในตัวเธอเท่านั้นเอง ค่ะ
แล้ววันนี้ก็มีประเด็นโผล่มา หลังจากที่มีลายหลุด
ในข้อความเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นอาน้ำอ้อยคุยกับสมาชิกในกลุ่มไลน์สามสิบคน
ชื่อกลุ่มมะลิเวิลนะคะมีประโยคที่บอกว่า
ล้มลุกฟันฝ่าก้าวเดินเคียงไหล่กันมายี่สิบปี
ก็ยังมีบางคนอยากกำจัดอาไปให้พ้นทาง
เพียงแค่อยากมีตัวตนอยากมีจุดจุดจุด
ระวังเถอะรับบ่วงกรรมตายไม่สวย
ซึ่งในหน้าสนทนาก็มีข้อความให้กำลังใจอาน้ำอ้อยด้วยนะคะ
ซึ่งอาน้ำอ้อยเองก็ยืนยันกับบันเทิงไทยรัฐว่าไลน์นี้เป็นของอาจริง
แต่เป็นข้อความคุยกันในกลุ่มนานมากเป็นปีแล้ว
แต่ถูกปล่อยออกมาในช่วงนี้เชื่อว่ามีคนหวังจะดิสเครดิต
แต่อาไม่ถือสาเพราะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร
และไม่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้
และเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเชื่อว่าวันหนึ่งแม่โบจะเชื่อว่าอาน้ำอ้อยไม่เคยไม่หวังดี
นับจากนี้รอให้แม่โบอารมณ์เย็นกว่านี้
หวังว่าวันหนึ่งเหตุการณ์นี้จะผ่านไปอย่างเรียบร้อย
หวังว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเหมือนที่ผ่านมาตลอดนับสิบปี
เพราะเชื่อว่าแม่โบรู้จักนิสัยอาดีที่สุด
และเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้มีใครจะมาเป็นตัวกลางสมานรอยร้าวนี้
ยืนยันอีกครั้งว่าอาไม่มีปัญหากับใคร
และความสัมพันธ์กับครอบครัวสหวงยังคงเหมือนเดิม
ถามความรู้สึกตอนนี้ว่าอาน้ำอ้อยเสียใจหรือไม่
อาบอกว่าไม่เสียใจอะไรรู้สึกเฉยและไม่คาดหวังว่าจะจบแบบไหน
อาฝากบอกแบบนี้ค่ะอาขอยืนสวย

ไม่ต้องยืนก็ได้นั่งก็สวยเหมือนกัน
แต่คือต้องบอกว่าตอนนี้หลายคนคาดเดากันว่าน่าจะเป็นเรื่องราวดราม่า
ที่เกิดจากความขัดแย้งระหว่างอาน้ำอ้อยแล้วก็คุณแม่โบวันด้า